อย่างกลุ่มอาชีพของคุณปรีชาที่คุณอริยาได้อ่านไปเนี่ย
มีคำถามเขาก็คงถามว่าเขาจะได้เยียวยาหรือเปล่า
กลุ่มอาชีพไหนได้เยียวยาบ้างทุกอย่างมันหยุดชะงักไป
แต่หนี้สินปากท้องไม่ได้หยุดไปด้วยเมื่อวานนี้คอรมอลก็ประชุมแล้ว
มีมติว่าจะเยียวยาในโครงการเราชนะ
มาฟังกันต่อครับว่าอ้าวแล้วอาชีพไหนได้บ้าง
รายละเอียดมาตรการเป็นอย่างไรมันจะครอบคลุมคนที่
ได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดติดตามพร้อมกันนะครับ
ในขีดเส้นใต้วันนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับวันนี้อาจารย์อยู่ในสายนะฮะอาจารย์

สวัสดีฮะคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ ฟังครับครับ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้มีประเด็นที่จะขยายความ
และสรุปให้เข้าใจง่าย เรื่องการเยียวยาครับ
มีหลายมาตรการหลายประเภท เอาประเภทนี้ก่อนครับ
เอาเรื่องของการแจกเงินก่อน รัฐแจก สามพันห้าร้อย บาท สองเดือน
รอบก่อนเนี่ยห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน สามเดือน รอบนี้สามพันห้า สองเดือน
โครงการนี้ใช้ชื่อว่าเราชนะ ถามว่าแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่
ตอบว่าให้รอคอรมออนุมัติในสัปดาห์หน้า

พอคอรมออนุมัติแล้ว ก็จะได้เงินภายในมกราหรือกุมภานี่แหละ
ถามว่าสามพันห้าสองเดือนเนี่ยใครได้ใครได้ใครไม่ได้
เอาอย่างนี้ตัดคนที่ไม่ได้ออกก่อนง่ายกว่า
คนที่ไม่ได้ก็คือค่าราชการ คุณไม่ได้รับผลกระทบอะไรก็เหมือนคราวที่แล้ว
ว่าคุณไม่ได้เจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจ
คุณไม่ได้รับผลกระทบไม่ได้
ส่วนอาชีพอิสระ คนที่เป็นเกษตรกร เดี๋ยวเขาจะแยกออกไปไว้หมวดหนึ่งอีกต่างหาก
ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม เขาแยกออกไปต่างหากไม่เกี่ยวกับ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สองเดือนนี้
เอาทีนี้นอกจาก สามพันห้า สามพันห้า สองเดือนแล้วมีอะไรอีก

คนละครึ่งเนี่ยของเดิมที่มีกันมาอยู่แล้วเนี่ย
คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีคลังบอกว่า

ระยะแรก ลงทะเบียนไปแล้วสิบล้านทุกกลุ่ม
ระยะที่สองเพิ่มอีกห้าล้าน

คราวนี้จะขออนุมัติคอรมอที่จะประชุมกันในวันที่
เก้า ในอีก จะขอให้เปิดลงทะเบียนเพิ่มขึ้น
มาอีกหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านคนถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่หนึ่งล้าน
คนเนี่ย จะเริ่มใช้เงินได้ภายในวันที่ยี่สิบห้ามกรานี่เร็ว
เห็นไหมเร็วแล้ว ทีนี้ รัฐมนตรีคลังยังบอกว่าเฉพาะคน
ละครึ่งเนี่ย มันจะทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบ
เศรษฐกิจประมาณ ห้าหมื่นล้าน นี่นี่ในเชิงเศรษฐกิจนะ อ่าทีนี้ นั่น
หมวดของการแจกเงิน ทีนี้หมวดของที่ว่าด้วยการ
ลดค่าใช้จ่ายของประชาชน ไม่ได้เป็นเม็ดเงินหรอก แต่ว่า
ลดการใช้จ่ายลดภาระของเรา ลดอะไรล่ะ ลดค่าน้ำ ค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟที่จะจ่ายในรอบเดือนกุมภามีนาเนี่ยเขา
จะลดให้ ลดเท่าไหร่ลดยังไงอันนี้ท่านผู้ชมต้องไปติด
ตามต้องดูรายละเอียดเอาเอง เพราะมันเกี่ยวข้องกับเราเยอะ
เราอยู่ในคายไหนเราใช้ไฟเท่าไหร่ต่อเดือนเราใช้น้ำ
เท่าไหร่ต่อเดือนต้องไปดู แต่เอาเป็นว่าผู้ที่ใช้ไฟน้อย
ใช้น้ำน้อยเนี่ยแปลว่ามีรายได้น้อยก็จะได้รับส่วนลดมาก
คนที่ใช้น้ำมากใช้ค่าไฟมากก็แปลว่ามีรายได้ดีขึ้นก็
จะได้รับส่วนลดน้อย อย่างที่บอกว่าอันนี้มันไม่ได้
เป็นเม็ดเงินเข้ามาหรอก แต่ว่ามันจะประหยัดเงินที่จะที่
จะจ่ายได้ หลังจากนั้นรัฐบาลค่อยไปคิดเอากับ ไฟฟ้าประปา
อีกทีหนึ่งช่วยกันคิดว่าเออเมื่อไฟฟ้าประปา เขาขาดรายได้
ตรงนี้ไปเนี่ยเขาจะไปเรียกคืนจากรัฐบาลยังไงอาจจะเป็น
เรื่องของการหักเงินนำส่งให้ครั้งนี้ค่อยว่ากันอีกที
นั่นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ถัดมาหมวดที่ว่าด้วยยืด
เวลาช่วยลูกหนี้ คนที่เป็นหนี้ อีนุงตุงนังก็อยู่เนี่ย โครงการ
พักหนี้เดิมเนี่ยมันหมดอายุไปแล้ว คราวนี้จะยืดเวลาใหม่
อันนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะขอได้แต่เฉพาะธนาคาร
เฉพาะกิจของรัฐเท่านั้นนะ สถาบันการเงินธนาคารของเอกชน
เนี่ย คงไปบังคับอะไรเขาไม่ได้แล้วแต่เขาจะพิจารณา แล้ว
ที่เจาะลงไปผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเกาถูกที่คันมากก็
คือนี่ฮะ เลื่อนจ่ายหนี้บ้านกับหนี้รถไปสามเดือน ทุก
วันนี้คนที่เป็นหนี้เนี่ย เป็นหนี้ผ่อนบ้านกับเป็นหนี้ผ่อน
รถและเป็นดินพอกหางหมูกันอยู่เยอะแยะไปหมดตอนนี้ อัน
นี้เขาจะเขาจะเลื่อนจ่ายหนี้ให้ ท่านก็ไปติดต่อกับ
ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่สาม
มิถุนาไปดูเอาเองว่าเขาเขาเลื่อนจ่ายให้ถึง
จ่ายขั้นต่ำทั้งนั้น ที่เหลือก็แบกภาระดอกเบี้ย สูงมาก ธนาคารสถาบันการเงินเขาชอบมากเลยจ่ายขั้นต่ำเนี่ย
เพราะว่าที่เหลือมันเป็นดอกและดอกแพง ฉะนั้นลองดูซิว่า
จะทำยังไงให้ดอกที่ค้างจ่ายอยู่เนี่ยจ่ายขั้นต่ำแล้วที่เหลือ
สมมุติจ่ายแสนนึงจ่ายเป็นหนี้อยู่แสนนึง จ่ายขั้นต่ำ เจ็ดพัน
ที่เหลืออีกเก้าหมื่นสามนี่ ดอกมหาศาล
ไปดูที่ว่าจะทำยังไงกดดอกตัวนี้ให้มันลงมา
เพื่อที่จะไม่ต้องไม่ต้องเป็นภาระมากอันนี้ต้องไปดู
มาอีกหมวดหนึ่ง หมวดว่าด้วยการช่วยเหลือสภาพคล่องให้นักธุรกิจ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะขอความร่วมมือให้สถาบันเจ้าหนี้
ช่วยเหลือตามความเหมาะสมกับประเภทสินเชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นประเภทหนี้จากสินเชื่อระยะสั้น
จะขอยืดให้เป็น สินเชื่อระยะยาวขึ้นหน่อยได้ไหม
ไม่ว่าจะพักเงินต้นแล้วก็พักดอก
ไปดูซิว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนสินเชื่อฉุกเฉิน
สินเชื่อฉุกเฉินนี่ เปิดโอกาสขยายคำขอออกไปอีก
ธนาคารออมสินเขาทำอยู่เนี่ย เขาจะขยายออกไปอีกวันที่สามสิบมิถุนา
เอาท่านยังพอมีเวลา ไปดูเถอะไอ้สินเชื่อฉุกเฉินเนี่ย
ท่านเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์ยังไงไปดู ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.
เขาก็ขานรับเขาก็ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้หลายแบบ ส่วนใหญ่ก็กู้ไปซื้อบ้าน
ใครเป็นลูกค้าก็ไปหารายละเอียดกันเอา นี่คือเนื้อหาโดยสรุปของมาตรการต่าง
ที่จะเป็นการบรรเทาช่วยเหลือผู้ประสบผลกระทบจากโควิด ประเด็นที่จะนำนโยบายมาปฏิบัติ
อันนี้มีปัญหา คราวที่แล้วเนี่ย ก็มีปัญหาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้ประสบการณ์มาแล้วนี่ว่าคราวที่แล้วที่มีปัญหามีตรงไหน
คราวนี้เนี่ยต้องอุดจุดอ่อนให้ได้เอาประสบการณ์ที่มันเกิดปัญหามาคราวที่แล้วเนี่ย
มาแก้ปัญหาเสีย เช่นไอ้ความผิดพลาดของข้อมูลบิ๊กดาต้า
ผิดพลาด error ที่ทำให้คนลงทะเบียนไม่ได้
หาว่าตรอกข้อมูลไม่ตรงมั่งหาว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชน
กรอกไม่ตรงมั่งทั้งทั้งที่เขากรอกตรงทำให้เขาเสียสิทธิ์
อันนี้เขาก็วุ่นวาย ทำยังไงไม่ให้เกิดซ้ำ
ข้อมูลที่ผิดพลาดคราวที่แล้วก็เยอะ คนตายแล้วก็ยังมีสิทธิ์อยู่
คนยังอยู่แท้แทงจำหน่ายว่าตายแล้วอย่างนี้ต้องไม่มีเกิดซ้ำ
หรืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ คราวก่อนเนี่ยก็ประกาศกันเปล่าเปล่าเปล่า
แต่เอาก็จริงเข้าถึงได้ไม่จริง เงื่อนไขเยอะเรื่องมาก
รอกันเขาเรียกว่ารอกันเหงือกแห้งไม่เอาดีกว่า
สุดท้ายที่เข้าถึงแหล่งเงินกู้เนี่ยน้อยมาก
ก็คือว่าจะแก้จุดอ่อนตรงนี้ยังไงที่จะให้เข้าถึงจริง
ผมจำได้ว่าผมเคยสัมภาษณ์คุณทัศพล เบราเวลคุณโจ
ประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทไทยแอร์เอเชีย เมื่อเดือนกันยาเขาไปพบนายกมา
ตอนบ่ายตอนเย็นก็มานั่งให้สัมภาษณ์ผม บอกว่านายกรับปากแล้ว
เรื่องซอฟต์โลนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการให้
คุณโจก็ดีใจ มาออกโทรทัศน์ชื่นชมนายกใหญ่
นี่ผ่านไปกี่เดือนแล้วล่ะ คุณโจบอกอีกทีเมื่อวาน
ยังไม่ได้เลยครับ อุตส่าห์ดีใจว่านายกรับปากว่าเดี๋ยวจะทะลวงท่อให้
แต่สุดท้ายยังไม่ได้จนเดี๋ยวนี้
และคราวนี้ก็ควรจะต้องทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำอีก
ก็เอามาขีดเส้นใต้ ขยายความให้ฟังเที่ยงวันนี้ครับ
คุณกอล์ฟฮะคุณน้ำแข็งครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
นะฮะก็เป็นรายละเอียดที่ประชาชนเขาเฝ้ารออยู่ว่า
จะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้างนะครับ ค่ะ
หลายคนก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง
แล้วก็ลองไปตรวจสอบดูว่าเราเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่า นะครับ นะฮะ ใช่ ค่ะ